คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
สามีเมานะคะแล้วก็ปลุกภรรยาที่หลับไปแล้วอะค่ะ
ดึกแล้วด้วยปลุกภรรยาว่าหิวทำกับข้าวให้กินหน่อยนะคะ
ภรรยาก็ปฏิเสธบอกว่าง่วงขอนอนสามีโมโหไปหยิบปืนมายิงใส่ภรรยาเลยนะคะ
ทั้งทั้งที่ภรรยานอนอยู่ข้างข้างลูกอะค่ะคือภรรยาเนี่ยตอนแรกบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะญาติญาติก็นำศพภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดน้ำผู้ ภรรยาชื่อว่านางนารินเป็นนามสมมุตินะคะ
อายุสามสิบสอง เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ครับ
ถูกสามียิงเมื่อกลางดึกนะคะแน่นอนบรรยากาศ
งานศพคือเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริงญาติญาติเพื่อนคนใกล้ชิด
ไปแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ตำรวจสภ.คีรีมาศได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาว่ามีผู้หญิงถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านน้ำผู้ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูง
พบนางนารินถูกปืนลูกซองยิงใต้ราวนมขวาหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส
นี่นะคะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ถูกยิงบนที่นอนเลยนะคะ ผู้ก่อเหตุคือสามีค่ะ
นายสุพศสิทธิพรอายุสามสิบเก้าหลังก่อเหตุก็หนีไป
พร้อมกับปืนเป็นปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุจากการสอบสวนนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่านายสุพศสามีกับนางนารินภรรยา
อยู่กินกันมาจนมีลูกสองคนคือนางสาวกวางนามสมมุตินะคะ
อายุสิบห้ากับน้องมุ้ยนามสมมุตินะคะอายุสิบสาม
นายสุพธเนี่ยดื่มเหล้าบ่อยค่ะเมาทีไรก็หาเรื่องทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำ
แยกกันนอนคนละมุ้งอะค่ะ นี่นะคะวันเกิดเหตุค่ะตอนดึกแล้ว ครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมา นางนารินเขาก็หลับอยู่ในมุ้งกับลูกชายคนเล็ก
ลูกสาวคนโตไปนอนค้างบ้านยายก็อยู่ห่างกันแค่สองร้อยเมตรค่ะ สองแม่ลูกกำลังหลับกันอยู่เลย
นายสุพศสามีดื่มเหล้าเมากลับมาปลุกภรรยา
ว่าไปทำกับข้าวให้กินหน่อยหิวภรรยาบอกไม่เอาแล้ว
ดึกมากแล้วขอนอนกลายเป็นทะเลาะกันนะคะ
ภรรยาก็นอนต่อค่ะ ตัวสามีโมโหไปหยิบปืนมาเลย
ปืนลูกซองยาวยิงใส่ภรรยานัดหนึ่งกระสุนเข้าใต้ราวนมขวาอาการสาหัส
แล้วตัวสามีก็หนีไปเลยนะคะตัวภรรยาก็ตอนนั้นยังพอพอพูดได้
ครับ บอกญาติญาติว่าให้พาไปหาหมอหน่อย แต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ อืม
แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะอายุห้าสิบเก้านะคะแม่บอกว่าตัวเองเนี่ย
มีลูกสองคน ตัวผู้เสียชีวิตเป็นลูกสาวคนเล็ก ครับ
ลูกชายคนโตเสียชีวิตไปนานแล้วที่ผ่านมานายสุพศลูกเขย
ดื่มเหล้าเมาแล้วทะเลาะกับลูกสาวแม่เป็นประจำ ตอนนี้แม่เสียใจมากนะคะ
เพราะว่าเหมือนหัวใจแม่ถูกตัดออกไปด้วยก็คือแม่มีลูกสองคน
ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปเลยทั้งคู่เพราะว่าคนโตเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้
แล้วกลายเป็นว่าลูกสาวก็มาถูกยิงเสียชีวิตอีกแล้วก็ตอนนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าเนี่ยหลานสองคนตัวแม่เองก็อายุห้าสิบเก้าก็ไม่รู้จะดูแลยังไง
หลานสองคนนี้นะคะ ลูกชายเขามาเรียก ลูกของแม่เนาะ หลาน หลาน อ๋อ
หลานใช่ไหม แม่ มาเรียก แม่มี เที่ยงคืน แม่มีลูกกี่คน มีลูกสองคนเดี๋ยวคนเดียวนี่แหละ
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวคราวนี้ก็ไม่เหลือแล้วเหรอ
ตัดหัวใจเราไปแล้วอะ แล้วถ้าเขาจะมาขอเข้ามาแม่
ไม่เอาไม่รับ ไม่รับใช่ไหม
ของผู้เสียชีวิตบอกว่าปกติเนี่ยนะคะ
ผู้ตายกับสามีก็ทะเลาะกันเป็นประจำสามีชอบดื่มเหล้า
กลับถึงบ้านก็ดึกแล้วภรรยากับลูกก็นอนหลับไปก่อน
แต่ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันก็เป็นลักษณะของการตบตี
ไม่เคยถึงขั้นรุนแรงไม่เคยคาดคิดว่าจะมายิงจนเสียชีวิตกันแบบนี้

ก็ปกติก็เฮฮาอะไรปกตินะ แล้ว

แฟนเขาหนูก็ไม่ค่อยก็รู้จักกันอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้สนิท
มากกว่านี้จ้ะแต่ก็ไปกินไปเล่นอะไรก็อยู่ด้วยกันตลอดอย่างเงี้ย แต่พวกเขาจะเป็นคนทำงานไงแฟนเขาจะเป็นคนทำงานแล้วก็ไม่ค่อย
น้องกวางลูกสาวของนายสุพธก็ฝากบอกพ่อนะคะ
บอกว่าอยากจะให้พ่อมอบตัวแล้วก็มาขอขมาศพแม่

ลูกสาวบอกว่าก็จะตั้งใจเรียนและดูแลน้องชาย
แล้วก็จะอยู่กับยายจะดูแลกันให้ดีที่สุด
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่านายสุพศผู้ก่อเหตุ
น่าจะหนีไปกบดานที่บ้านเกิดในอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ก็ประสานตำรวจท้องที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตามบ้านญาติตามบ้านเพื่อน
ก็จะเร่งนำตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดีค่ะ